ถึงเรื่องของของกินกันบ้างดีกว่า

วันนี้ห้ามพลาดเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดในโลก
พร้อมกับรสชาติที่อร่อยแซ่บเกิน
ราคาจะเป็นร้านไหนอยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วง

เราคิดว่าหนึ่งคือณจุดวันโควิดเนอะ

ก็เลยแบบว่าเอานี่แหละเอาสองบาท
ตอนแรกนี่คิดว่าเอาไปเป็นคอนเทนต์เฉยนะ

พอเราเปิดตัวปุ๊บกระแสมันตอบรับดีมาก
ตอบโจทย์คนรายได้น้อยเราต้องยอมรับข้อนี้อย่าง
สวัสดีครับผมเฮียเจก๋วยเตี๋ยวสองบาทฮะของลำพูนฮะ
ตอนแรกนี่ขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ก่อนนะฮะถ้วยยี่สิบห้าสามสิบบาทก็คือปกติเนี่ย
แต่พอดีในช่วงโควิดมันทำให้เราขายน้อยลง

ก็ขี่รถไปเส้นเส้นแม่ทาไปเจอถ้วยเนี้ย

โอ้โหพอวันแรกพอเราเปิดวันแรกปุ๊บเนี่ย

เหลืออีกมาสามโต๊ะก็เหลือแค่ร้อยอีกสิบเดียว

พอได้สักสองสามวันเราเริ่มมีทุน
เราก็ไปทอยเอาเข้ามาวันละสองสามร้อยสองสามร้อยอย่างเงี้ย
จนตอนนี้ที่ร้านเราก็มีอยู่ประมาณสักสามพันถ้วยค่ะ

อยากให้ทุกคนมาลองกินดูค่ะ
เพราะว่าราคามันก็ถูกด้วยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ

ก็หมูยังไม่ขึ้นเนอะลูกชิ้นยังไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้น

ถูกจริงอร่อยจริงที่ลำพูนนะฮะ